ท่านผู้ชมครับ มีนักแข่งเรือยาวที่ไปซ้อมพายเรือในแม่น้ำยมที่จังหวัดแพร่นะฮะ
แต่ช่วงนี้ฝนตก น้ำก็เยอะไหลเชี่ยวด้วย ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเรือไปชนต่อหม้อสะพานแล้วพลิกคว่ำนักแข่งเรือยาวสิบเอ็ดฝีพายเนี่ยจมน้ำทั้งหมดนะครับ
ตอนนี้ศูนย์หายไปสองคนครับ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เห็นไหมฮะลอยไปกับน้ำเนี่ยฮะน้ำไหลแรงมาก
ฝีพายลอยคอในแม่น้ำยมนะครับ ระหว่างเกิดอุบัติเหตุระหว่าง
ฝึกซ้อมจนเรือพลิกคว่ำนะครับสิบเอ็ดฝีพาย ตกลงไปแม่น้ำ
หมดเลยนะฮะคือทุกคนก็พยายามจะว่ายน้ำเข้าฝั่งนะครับแต่

เข้าฝั่งมาได้เนี่ยเก้าคนหายไปสองคนนะครับท่านผู้ชมครับจาก
คนนะฮะตรงนี้คือแม่น้ำยมในพื้นที่ตะมนต์เวียงทองอำเภอสูง
เม่นจังหวัดแพร่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ โอ้โหนี่ฮะ คือ
ล่าสุดเนี่ยเรือที่ประสบอุบัติเหตุตอนนี้นำขึ้นมาจากน้ำได้
แล้วนะครับ ในสภาพแตกพังเสียหาย นี่เจ้าหน้าที่เขาก็ไปเอาเรือขึ้น

ชิ้นส่วนบางอย่างก็หลุดไปจากเรือด้วยนี่ลำนี้นะครับ หัว
เรือที่เป็นแม่ย่านางเนี่ยก็หลุดหายไป คาดว่าลอยไปตามกระแสน้ำ
แล้ว ฝีพายที่หายไปสองคนนะครับก็คือนายพานุพงศ์สุริโยหรือว่า
แบงค์อายุยี่สิบเจ็ด นี่นะฮะซ้ายมือนะครับคุณแบงค์อีกคนนึงก็คือนาย
ชยาการแสงโชคชื่อเล่นชื่อตาม อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับเป็นชาวบ้านหมู่
สี่ตะมนต์เวียงทองเป็นฝีพายของเรือเจ้าพ่อดอนก้อมนะฮะ คือหน่วย
กู้ภัยก็หาตั้งแต่เมื่อวานนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็หา
ทั้งวันแต่ว่ายังไร้วี่แววผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าแม่น้ำยม
ตรงจุดนี้นะครับจะมีการแข่งเรือประเพณีของตะมนต์เวียงทอง
จัดขึ้นทุกปีช่วง สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคม ใช้เรือยาวเล็ก สิบเอ็ด ฝีพาย
เป็นเรือแข่งระยะทางแข่งห้าร้อยเมตรมีตัวแทนสิบสองหมู่บ้านเขาจะ
ลงแข่งขันกันทุกปีแล้วก็ซ้อมกันที่แม่น้ำจุดนี้นี่แหละซ้อม

ทีมเจ้าพ่อดอนก้อมเนี่ยเป็นตัวแทนหมู่สี่ตะบนเวียงทองเมื่อ
วานนี้นำเรือลงซ้อมนะครับสิบเอ็ดฝีพายก็ลงซ้อมกัน ขณะกำลังพาย
เรือเนี่ยออกไปได้แค่สามร้อยเมตรกระแสน้ำในแม่น้ำยมไหลเชี่ยวแรง
มากเป็นน้ำวนด้วย เรือพลิกคว่ำแล้วไปชนกับต่อหม้อสะพานด้วย
จนเรือแตกนะฮะ ฝีพายสิบเอ็ดคนเนี่ยก็พยายามว่ายน้ำเข้าฝั่งกัน
สุดท้ายหายไปสองคนครับ
มาเรื่อยๆก็ กับมันเข้าไปจะได้เนี่ยฟังนี่มันหน้ามันมันผืนนะคนบ้านเขาแบบหน้าผืน เนี่ยนี่เข้าบ่ได้เลย
น้ำวนแล้วก็ไหลเชี่ยวนะฮะ วันนี้ทางครอบครัวผู้สูญหายทั้งสองคนนะฮะ ค่ะ
สองฝีพายก็มาโยนหมอนนะครับตามความเชื่อในพื้นที่
ของ จะได้ไปหาตามทิศทางนั้นแต่ก็ยังไม่เจอนะครับหาตั้งแต่เช้าก็ยังไร้วี่แววนะครับวันนี้ยุติการค้นหาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะ
เพราะว่าอากาศมันเริ่มคือน้ำมันเยอะไหลเชี่ยวแล้วก็เริ่มค่ำมืดแล้ว อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาอีกทีหนึ่งนะครับ ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้